ถ้าคุณผู้ชมกินข้าวอยู่ด้วยผมต้องขออภัยด้วยจริงนะ
ข่าวนี้ที่กระบี่หลานชายเสพยาจนหลอนครับ
แล้วคิดว่ายายเนี่ยยายเนี่ยเป็นปอบ ไปเอามีดคว้านท้องยายครับ
คว้านท้องยายเสร็จปั๊บเอาตับไตไส้พุงยายออกมากินครับคุณผู้ชมฮะ
นี่คือบ้านชั้นเดียวที่ตะบนนายงอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับ
เป็นกระท่อมหลังบ้านไปพบร่างนางประคองอายุแปดสิบปีครับ
นอนตายจมกองเลือดอยู่ข้างในนั่นแหละสภาพศพถูกกรีด
ตั้งแต่หน้าอกถึงท้องแผลยาวหกเจ็ดนิ้วอะครับ อื้อฮือ
ผู้ก่อเหตุคือนายวรพลหรือนายดำอายุยี่สิบเก้าปีเป็นหลานแท้ๆของยายประคองนี่แหละ
หลังก่อเหตุหนีไปอยู่บ้านเพื่อน ห่างไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ
ตำรวจจับตัวไว้ได้เมื่อช่วงเช้าของ ที่ผ่านมานะครับ
ไปดูเนี่ยไปเจอมีดแบบกริดนะฮะแหลมอะ
ยาวแปดนิ้วหนึ่งเล่มครับกางเกงขาสั้นสีดำมีคราบเลือดด้วยใส่ตอนก่อเหตุนี่แหละครับ
ขณะนั้นนายดำยังคุยไม่รู้เรื่องเลยตำรวจคุมตัวไปสพเหนือคลอง
สงบสติอารมณ์ก่อน จากนั้นเจ้าหน้าที่นะครับ
ส่งศพไปให้แพทย์ชนสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลเหนือคลอง
ปรากฏว่าอวัยวะภายในหัวใจกับตับหาย แพทย์ก็เลยบอกตำรวจตำรวจ
รู้ป่ะเนี่ยผู้ก่อเหตุเอาอวัยวะภายในไปทิ้งไว้ไหนเนี่ย
นะครับสอบถามนางลำดวนอายุห้าสิบเจ็ดปี
แม่ของผู้ก่อเหตุแล้วก็ลูกสาวของผู้ตายเล่าบอกว่า
ได้ยินได้ยินเสียงดังกุกกักกุกกักมาจากขนำที่แม่นอนอยู่
ออกไปดูไปเปิดม่านตกใจสุดขีดครับลูกชายถือมีดเปื้อนเลือด
โดยมีร่างของแม่อยู่ข้างหลังจมกองเลือดอยู่
ลูกชายบอกว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชมครับยายเป็นปอบนะแม่ตายแล้ว
นะครับเขาเลยใช้มีดกรีดท้องยายแล้วควักเอาอวัยวะข้างใน
บางส่วนมาเคี้ยวกินและยังชวนแม่กินด้วยครับ

ใช่ฮะสุดจะทรมานนะ
แล้วเมื่อเห็นเหตุการณ์ตกใจสุดขีดแบบนี้

ไปบอกสามีไปบอกคนในบ้าน นะครับ

แม่เนี่ยรับบอกว่าลูกชายเคยเสพยานะ
จนเสียสติแล้วก็ส่งตัวไปบำบัดแล้ว

ต้องกินยาอยู่ด้วยทุกวันครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บหลักฐานในบ้านที่เกิดเหตุแล้วครับ

ห่างจากบ้านไปประมาณหนึ่งกิโลด้วย
พยายามระบุว่าหลังจากในดำก่อเหตุนะครับ

โคกยางไปบอกพระพระช่วยจัดการศพยายให้ด้วยนะ
แล้วก็ขับรถหนีออกไปเลยครับต่อมาผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขออภัยทราบเรื่องก็นะครับ
ไปที่วัดนำศพกลับมาที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อรอตำรวจมาตรวจสอบล่าสุดตำรวจคุมตัวนะครับ
เพราะว่าตอนนี้สติยังไม่ได้คุณผู้ชมเอามาพิมพ์ลายนิ้วมือได้อย่างเดียว
เกรงว่าในดำเนี่ยจะคลุ้มคลั่งแล้วจะหนี
ผู้สื่อข่าวไปสังเกตในดำจ้องตาเขม็งเลยนะ

ดำ กินตับกับหูยายไปจริงหรือเปล่าเนี่ย

คือยังไม่ได้สติ ยังคลั่งยังหลอนอยู่แล้วครับ คือเขายังไม่ได้สติเลย
ขออภัยคุณผู้ชมที่กินข้าวอยู่ด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์คลั่งยาที่ที่ดิฉันว่าน่ากลัวที่สุดตั้งแต่เคยอ่านข่าวมานะ อืม ค่ะ สงสาร ครับ โอ้โห